คุณผู้ชมครับมาดูข่าวกันหน่อยนะครับ
ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมครับว่ามันเคยมีข่าวว่าตำรวจเนี่ยไปจับคนร้าย
ตอนนั้นคดีเสียแป้งใช่ไหม จับได้ใน โรงหนัง อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นไปดูเรื่องสับปะเลอ ไปดูสัปเหร่อใช่ค่ะ
จับได้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันฮาโลวีนนะครับ อืม
ตำรวจเนี่ยแต่งตัวเป็นผีเลยฮะให้เข้ากับวันฮาโลวีนครับคุณผู้ชม
แฝงตัวเป็นพนักงานโรงหนังนะครับไปจับหัวขโมย
ได้คาโรงหนังนะฮะตอนที่ทางคนร้ายนั้นไปดูภาพยนตร์อยู่นะครับค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์นะฮะ
นายวัญชัยหรือนายแมนอายุสามสิบสองปีครับคุณผู้ชม
ก่อเหตุลักษัพที่ร้านอาหารร้านอาหารแถวศรีลมนะฮะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเนี่ยคนนี้แหละนะฮะ
พาแฟนสาวครับมาดูภาพยนตร์
ที่ห้างแถวพระรามสามกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะฮะ นี่
แล้วพอขึ้นขึ้นบันไดเลื่อนมาถึงครับ
กลุ่มผีเชิญให้ไปถ่ายรูปกับกลุ่มชายที่แต่งตัวครับ
ใส่หน้ากากผีเจ้าตัวก็ไม่รู้ครับว่าเอ้า
มากระซิบก่อนนะ ครับข้างหลังเขียนเนี่ยนะนครบาลเนี่ยนะครับ นะครับ เอา ยังไง อุ้ย

หลังจากถ่ายภาพเสร็จก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ

เดี๋ยวเดี๋ยว ชื่ออะไร ผู้หญิงออกมาก่อนครับ แมนเหรอ มีบัตรประชาชนไหมชื่อแมน
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งแล้วนะ

อะไรงง เรา

นี่ครับหนังก็ต้องดูนะครับ
ไปก่อเหตุมา ตำรวจก็ต้องหนี ค่ะ โอ้โห
แต่ก็ตั้งใจมาดูที่หยด
วันฮาโลวีนเลยดูหนังผีก็ดูมันวันปล่อยผีนี่แหละ
เอาจริงนะถ่ายรูปกับผีเนี่ย

เป็นแบบเป็นเขียนเอาไว้ว่าสืบนครบาน

มันน่ากลัวแล้วหลอนยิ่งกว่าเข้าไปดูหนังอีกนะ ใช่นะฮะ

ชีวิตจริงยิ่งกว่าในหนังนะครับ นายวัญชัยครับอย่างที่บอกพาแฟนสาวไปดูหนังนะครับ ค่ะ
ทางตำรวจครับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะครับ
ผู้บังคับการสืบสวนนครบาลเนี่ยนะครับผู้การจ๋อสั่งการ ให้ตำรวจแต่งตัวเป็นผีครับ
ให้เข้ากับวันฮาโลวีนนะฮะแฝงตัวเป็นพนักงานโรงหนังครับ
แล้วก็อยู่ที่หน้าโรงหนังนานกว่าสามชั่วโมงนะมีความอดทนในการรอด้วย
พอตำรวจพบตัวครับเนี่ยนายวัญชัยเนี่ยนะครับขอถ่ายรูปเลยแล้วก็จับกลุ่มในทันที
นายวัญชัยสารภาพนะครับบอกว่าเคยทำงานเป็นเชฟที่ร้านอาหารครับ
เกือบสิบปีสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับไปสมัครเป็นเชฟที่ร้านอาหารดังกล่าว
ที่บอกว่าอยู่แถวศรีลมนะครับประมาณหนึ่งเดือน
หลังจากนั้นครับมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานตัดสินใจลาออก
แต่ว่าไม่ได้ลาออกเฉยโกรธแค้นด้วยก็เลยขโมยของครับ
เป็นแท็บเล็ตห้าเครื่องนะฮะมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องครับ
มูลค่านี้หลักแสนนะครับจากนั้นเอาทรัพย์สินที่ได้ไปขายครับ
เพื่อทดแทนการเป็นค่าจ้าง พอไปตรวจสอบประวัติ
เพราะว่านายวัญชัยเคยถูกดำเนินคดีมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่คดีครับ
หลังจากนั้นก็ ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยมีการแต่งภาพครับแล้วก็ข้อความเรียนแบบนี้ฮะ
ไม่ใช่ที่หยดนะที่โดนจับนะฮะเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ฮะอย่างที่บอกว่าทางผู้การผู้การจ๋อนะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีเนี่ยนะครับ
ส่งชุดสืบนครบาลไปเลยก่อนรวบคาโรงครับ นะครับ ค่ะ
ในที่สุดนะฮะสามชั่วโมงกว่านะคุณผู้ชมครับ
ไปรออยู่เนี่ย หลังจากนั้นก็ โอ้โห
ดิฉันชอบตำรวจมากเลยอะ นี่เขายังไม่ล้างหน้าเลยนะเนี่ย ครับ
ใช่ ใช่นะ ฮะบทบาทเป็นไงสมจริงนะไม่รู้เสร็จแล้วไปเที่ยวไหนต่อหรือเปล่า นะครับ นะ โอ้โหต้องมา
ต้องมาเขียนบันทึกประจำวันดูสิคะยังไม่ทันล้างเมคอัพเลยนะคะเนี่ย
แต่ว่าสิ่งที่แบบเออตลกดีก็คือว่าไปจับได้ที่โรงหนังเนี่ยสองเคสติดนะ
ห่างกันสักประมาณสัปดาห์กว่าเท่านั้นเองใช่ไหม
คือก็ต้องบอกว่าด้วยความหนังกระแสแรงโจรก็ยังไม่ยอมตกกระแส
ทั้งสับปะเลอนะก่อนหน้านี้แล้วก็ธี่หยดตอนนี้นะที่บอกว่าตอนนี้ได้เป็นหลายร้อยล้านแล้วนะนะครับ นะคะ
แล้วเขาเรียกชื่อหนังถูกด้วยนะ ธี่หยด นะคะ อะครับ ออกเสียงไม่ผิดนะ